พูดถึงเรื่องบ้านก็เรื่องคนนี้เลยค่ะคุณผู้ชมน้องปัน
ใส่ชุดไปจ่ายตลาด ช่วงนี้เขาสวยเขาแบบสไตล์เซ็กซี่แล้วเขาก็มั่นใจมากขึ้นเป็นนักธุรกิจหลายต่อหลายอย่าง เห็นปะชุดสบายๆก็ไปจ่ายตลาดน้องบอก ชุดนี้ แต่ปรากฏว่าคุณผู้ชมด้านหน้ามันโนบาเนาะ ก็นั่นแหละ
เห็นไปก็เขาบอกว่าขยี้หัวใจหนุ่มหลายต่อหลายคนนะคะ
ชุดนี้ก็ดูน้องบอกว่าชุดเบาไปจ่ายตลาดนะครับ
แคปชั่นบอกว่าเนี่ยชุดจ่ายตลาดจ้า
ไปเสร็จปุ๊บแคปชั่นมาแบบนี้ใช่ไหมคุณ
ดูรูปด้วยอะไรด้วยฟิตแบ็คดีไม่น้อยค่ะ
เจ้าตัวบอกว่าโดนก่อนจะเป็นคอมเมนต์จากชาวเน็ตนะ

แม่ไลน์มาหาเลยนะคะไปฟังน้องปัน

แต่ถ่ายรูปออกมาแล้วมันก็หนูก็ถ่ายไว้แล้วหนูก็เพิ่งมาลง
แล้วก็เสียงตอบรับมากมาย
ที่มีกระแสแม่หนูนี่แหละ

ว่าโป๊แต่หนูบอกไม่ทันแล้วแม่ลงไปตั้งนานแล้ว
จะขัดใจแม่นิดนึงค่ะหนูขอโทษนะคะ

สั่งสายตรงหาผู้จัดการเลยค่ะ
แจ๊คใส่ชุดแบบน้องปันไปจ่ายตลาดบ้างสิ

ดิฉันก็ไม่ไหววันนี้วันพระด้วยนะคะ
เป็นคนจิตใจธรรมะธรรโมโมกันไป